คนนี้เนี่ยนะเขาก็เป็นข่าวเป็นกระแสในออนไลน์มาตั้งแต่ตอนนู้นเลยที่บอกว่า

ผมจำได้เลยเดือนมิถุนายนปี๒๕๖

แล้วเพลงก็ดังท่าเต้นก็ดังผู้หญิงคนนี้ก็ดังแล้ว
เด็กวัยรุ่นก็เอาท่าเต้นไปเต้นตามงานต่างเยอะเลย

คือต้องบอกว่าคือผู้หญิงคนนี้เธอก็หน้าตาหน้าตาดีหน้าตาสวยนะคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ทำให้คนรู้จักเธอมากขึ้นจนกลายเป็นเน็ตไอดอล
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคราวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยกับกรณีที่มีการสืบผลขยายเรื่องของการค้ายาเสพติด
แล้วเธอกับแฟนนุ่มเนี่ยถูกซัดทอด
กลายเป็นว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติด

ซึ่งผู้หญิงคนนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อ
ตัวใบเตยแล้วก็แฟนนุ่มค่ะ
นายพรชัยคุ้มครองออกมาจากห้องขังมาถ่ายรูปทำประวัติ
หลังจากที่โดนจับไปในซอยรามอินทราหนึ่งร้อย
จากการขยายผลสืบสวนเรื่องค้ายาเสพติด
ทั้งคู่เนี่ยสภาพค่อนข้างอิดโรยนะคะ
ใบเตยใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูสีฟ้าปิดบังใบหน้าเอาไว้
ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองคนยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหานะ
ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการค้ายาเสพติด

นายธนกรวสุหิรันดีเจซูโม

ก็มาเยี่ยม ยืนยันเนาะแล้วก็บอกว่าใบเตยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ใช่คือมาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็มาให้ข้อมูลด้วยนะคะ
เพราะที่ผ่านมาใบเตยตั้งใจทำงานมาก
แล้วคำพูดติดปากของใบเตยเสมอเลยเนี่ย
เตยมักจะบอกว่าจะต้องเก่งมากกว่านี้
ดังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ไม่ได้แสดงว่าเธอเก่ง
เธออยากตั้งใจทำงานให้คนเห็นว่าเธอเก่งจริง
แล้วเงินที่เธอตั้งใจทำงานเนี่ยหามรุ่งหามค่ำมาเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องไปใช้เงินจากการค้ายาเสพติดด้วยซ้ำ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าใบเตยเนี่ยไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวนะ
เสพด้วยเป็นทั้งผู้ค้าเป็นทั้งผู้เสพ
จากการทำงานร่วมกันใบเตยดูไม่ได้เป็นคนที่ติดยาเสพติด
หรือว่าเสพยาเสพติดและที่สำคัญเวลาทำงานเนี่ย
เตยจะสั่งแค่น้ำอัดลมหรือว่าน้ำเปล่า

หรือว่าไปกินข้าวอะไรด้วยกันก็ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
คือไม่เห็นพฤติกรรมหรืออาการที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนเสพยา
เอาอย่างนี้ละกันนี่คือสิ่งที่ดีเจซูโม่เล่ามานะคะ
แล้วดีเจซูโม่บอกแบบนี้บอกว่าท้าเลยเอาน้องใบเตยไปตรวจฉี่ได้เลย
ยืนยันว่าจะไม่มีผลสารเสพติดแน่นอน
นี่ดีเจซูโม่เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะ
ครับ ส่วนกรณีแฟนหนุ่มใบเตยดีเจซูโม่บอกว่า
ไม่ขอให้ความเห็นเพราะไม่รู้จัก

ไม่เกี่ยวครับในความรู้สึกเราก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าไม่เกี่ยว
แต่ด้วย เราก็ปิดโทรศัพท์หรือว่าอะไรทั้งหมด
เพราะเราไม่อยากอ่านในโลกโซเชียลที่มัน มาตัดสินเด็กคนหนึ่งโดยการที่ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราก็
ปิดช่องทางการ ดูโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไปฮะ
เล่าให้ฟังว่าได้เข้าไปพบใบเตยแล้วก็แฟนของใบเตยแล้ว
ลูกสาวนำเสื้อผ้าเข้ากล่องไปให้ก่อนจะกลับ
แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับก็มาอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งทนายก็บอกค่ะว่าก็ได้พูดคุยกับทั้งคู่เนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง

ทั้งใบเตยและแฟนยังคงให้การปฏิเสธนะคะ

จักกับผู้ต้องหาร่วมสองคนแรกที่โดนจับคาหนังคาเขาเลยอะรู้จักกันจริงแต่ว่าจะสนิทสนมกันขนาดไหนแค่ไหนเนี่ยทนายบอกว่ายังไม่ได้คุยในเรื่องของรายละเอียด หลายคนก็ถามว่าแล้วสภาพจิตใจของ
เตยกับนายพรชัยเป็นยังไงบ้างทนายบอกว่าก็ยังโอเคอยู่นะยังปกติดี

เตรียมหลักทรัพยื่นประกันตัวต่อสารแล้วนะคะ
เพราะว่านายพรชัยกับใบเตยเจอข้อหาร่วมกัน

ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

บอกว่ามีการตรวจปัสสาวะทั้งคู่แล้วค่ะ

ทั้งคู่เลยนะคะไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็จะส่งตัวฝากขังสารจังหวัดมีนบุรีในวันนี้ด้วย
เบื้องต้นข้อหาที่ทั้งสองคนโดนก็คือ
ร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ

ยังไม่ได้ให้การใดในชั้นสอบสวนเลยนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่าจะขอให้การพร้อมกับทนายความในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
ใช่นะครับก็ต้องรอติดตามคดีนี้กันต่อไปนะครับ